กับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะกลับ

ทั้งที่พักร้อนกันมาหลายวันนะคะ
ในระยะนี้ถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราจะมีฝนน้อยลง

ผู้ชมจากการตรวจสอบนะคะเราพบว่าภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิช่วงกลางวันสูงหน่อยค่ะ สามสิบหก องศา
แต่รู้สึกร้อนเหมือน สี่สิบ องศาค่ะ
บริเวณพื้นที่ริมทะเลหรือริมเชิงเขานะคะ
อาจจะมีฝนเยอะถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ทะเลมีคลื่นสูงนะคะ หนึ่งถึงสอง เมตร
โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกนะคะต้องระวังฝนกันเล็กน้อยค่ะ
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งยังมีฝนสูงสุดถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
คลื่นฝั่งอันดามันสูงกว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะ
จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรยังจำกันได้ใช่ไหมคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีฝนได้ในช่วงเย็นถึงเช้าค่ะ
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็อย่าลืมกะเวลากันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไปชมภาพของฟันควันไฟนะคะ
ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาค่ะ
ที่เกิดขึ้นจากไฟป่าที่กลับมาปะทุขึ้นอีกครั้งคุณผู้ชม
กินพื้นที่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตารางกิโลเมตรค่ะ
นอกจากนี้ในระยะนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกายังคงต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะทำให้สถานการณ์ไฟป่าเนี่ยเลวร้ายลงหลังจากนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ